ทำไมช่วงหลังดิฉันรู้สึกว่าดิฉันได้อ่านข่าว
จับกลุ่มยาเสพติดล็อตใหญ่ทั้งนั้นเลย
บ่อยใช่ไหม บ่อยหลักเป็นแบบแสนเม็ดเป็นล้านเม็ด

เป็นยาบ้าหกล้านเมตร

ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

ระวังก็มันอยู่นี้ระวังมือ
ขวามือ ขวามือ

คนขวามือคนขวามือ ขวามืออยู่นี่อยู่นี่

บอกแล้วไม่มีอะไรเลยมันคนเดียวนี่ เดียวคนเดียว มันปล่อยรถทิ้งครับ คนเดียวครับผมมีไหน กุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถอะ อยู่รถครับอยู่รถ
หยุดเลย
ไหลอะ ครับปล่อยเลือดไหลกระโดดลงรถ รู้แต่ว่ายาครับ ยายายัง ไม่รู้ครับรู้แต่ว่า

นี่ยังไม่รู้ว่าเป็น ยาอะไรยาอะไรตำรวจก็เค้นน่ะนะคะ ครับ
เป็นวินาทีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามไปคุมตัว
นายวิทยาวัฒน์รัตนศรีหาอายุสามสิบปีเป็นชาวอุดร
ยังมีพวกรวมสี่คน
กลางได้ค่ะคือคราวนี้รู้แล้วว่าเป็นยาอะไรมันคือยาบ้าคุณผู้ชมหกล้านเม็ดซ่อนเอาไว้อยู่ในรถตู้
ลำเลียงยาเสพติดแล้วเขาพยายามหักขับรถ
หลบหนีการจับกลุ่มแต่ก็ไม่รอด
จนมุมอยู่ที่ทุ่งนาค่ะริมถนนผนโยธินที่กำแพงเพชร
ซึ่งคดีนี้เนี่ยนะคะตำรวจสืบสวนเขาก็ไปสืบมาจนทราบว่ากลุ่มค้ายาเสพติด
ที่ชื่อว่าเอ๋เงินยอดรัก
ลักลอบลำเลียงพวกยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเชียงราย
มาสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ
แล้วจะใช้รถยนต์สามคันในการลำเลียงก็แบ่งหน้าที่กันค่ะ
สำรวจเส้นทางทั้งมีรถคุ้มกันทั้งรถขนยา
ทีนี้พอขับมาถึงด่านตรวจที่สพขานุวรรักษบุรี
ที่ตำบลสลกบาทจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
แทนที่จะเข้าด่านผ่านด่านให้ตรวจตามปกติ
ไม่ค่ะ รถเนี่ยจอดรอจอดรอก่อนจะถึงด่าน

คุณก็ต้องขับมาให้ตำรวจตรวจปกติแล้วก็ผ่านด่านไปสิ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เลยไปขอตรวจค้น
คนร้ายก็ไหวตัวทันค่ะพยายามขับรถตู้หนี
ทีนี้ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็ขยายผลจับในเอเงินยอดรัก

ได้ในปั๊มน้ำมันริมถนนผนโยธิน
ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบรรพฤษภิษัย
ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ